มีกระแสว่ามีการเผยแพร่ภาพ

แล้วก็ผู้ว่าเมืองน่านเองเขาก็ออกมาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าชาวเน็ตสนใจเนี่ยมาร่วมกันปลูกป่าไหมล่ะ
แสนไร่เพื่อแก้ไขปัญหาภูเขาหัวโล้นที่เกิดขึ้น
ดังนั้นนะครับบรรดาคนดังเซเลปต่างก็ให้ความสนใจ

หนึ่งในนั้นก็คือคุณสุหฤทสยามวาลา
บอกว่ายินดีบริจาคเงินส่วนตัว ห้าแสน บาท
สมทบในการฟื้นฟูธรรมชาติและป่าของเมืองน่านนะครับ
จากกรณีที่สังคมออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพภูเขาหัวโล้นในจังหวัดน่าน
และมีการตั้งคำถามถึงผู้ว่าราชการจังหวัด
ว่าเหตุใดถึงเพิกเฉยต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ต่อมาครับนายสุวัสดิ์พรมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
โพสต์เฟซบุ๊กท้าให้ชาวอินเทอร์เน็ตเนี่ยร่วมกันปลูก ห้าแสนไร่
ในการปลูกป่าฟื้นพื้นที่ธรรมชาติ
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานานะครับ
แต่ว่าจากการโพสต์เฟซบุ๊กในครั้งนี้เองก็ทำให้เหล่าคนดังบางส่วน
อย่างเช่นคุณโจอี้บอยคุณเจเจตรินนะครับ
อาสาจะร่วมปลูกป่าถ้าหากว่าท่านผู้ว่าต้องการความช่วยเหลือ
ต่อมาครับผู้ว่าจังหวัดน่านนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
บอกว่าตั้งแต่วันที่เข้ามารับตำแหน่งเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพัน
ตัวเองให้ความสำคัญเรื่องป่าไม้เป็นอันดับหนึ่ง
แต่ปัญหาดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นมานานแล้วและก็ต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหา
ขณะนี้หลาย ๆ ฝ่ายก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับ ส่วนที่โพสต์ให้ช่วยกันปลูกป่า ห้าแสนไร่
ขอโทษขอโพยต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น

นายสุฮริสสยามวาลาดีเจแล้วก็นักร้องชื่อดัง
โพสต์เฟซบุ๊กตั้งข้อสงสัยถึงป่าไม้ที่หายไป
ว่าเกิดจากการทำไร่ข้าวโพดหรือไม่
หากพบว่าใช่ควรให้ผู้ได้รับประโยชน์
เข้ามามีส่วนฟื้นฟูสภาพป่าด้วย
อีกทั้งหน่วยงานรัฐก็ควรจะมีเป็นผู้รับผิดชอบ
ในการห่วงแหนป่าไม้มากกว่าประชาชนทั่วไป
ดีเจสุหฤทธิ์บอกว่าส่วนตัวแล้วยินดีบริจาคเงิน ห้าแสน บาทนะครับ
ในการปลูกป่าบนพื้นที่ที่เคยปลูกไร่ข้าวโพด
แล้วก็บอกอีกว่าขอให้ผู้ว่าน่านนั้นฝากหาพื้นที่ประเภทดังกล่าวให้ด้วย
พร้อมกับลงชื่อสุหฤทสยามรักเมืองไทยครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมช่วงเย็นที่ผ่านมาโจอี้บอย
ก็โพสต์เฟซบุ๊กเตรียมนำเงินมูลค่า หกแสน บาท
ช่วยผู้ว่าน่านในการปลูกป่าด้วยแบ่งเป็นเงินรับบริจาคที่เหลือจากน้ำท่วมใหญ่
ประมาณ สามแสนแปดหมื่น บาท แล้วก็ลงขันส่วนตัวอีกกว่า สองแสน บาท
โดยการทำในครั้งนี้โจอี้บอยบอกว่าก็เป็นการทำเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
เพื่อป่าไม้ของประเทศเพื่อเมืองไทยของเราครับ